คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นดราม่า
ค่าไฟแพงไฟลุกท่วมโลกออนไลน์กันเลยค่ะ
แข่งกันแชร์บินค่าไฟกันเลยนะคะ
มีคำตอบมาแล้วว่าทำไมค่าไฟแพง

อีกหนึ่งประเด็นดราม่าตามมาติด
ปรากฏว่าบินค่าไฟไม่ตรงปกค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มีกระแสว่าค่าไฟแพงนะคะ

ปรากฏว่าเลขที่จดในวงกลมสีน้ำเงิน
มันไม่ตรงกับที่หม้อไฟระบุ

คือตัวเลขมันจบอยู่ตรงนี้คือค่อยทยอยนะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าใช้ตัวเลขนี้ทีเดียวเลย
แต่ในหม้อไฟเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยนะคะ

นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงแปลว่าอะไรหมายความว่าอะไร
หมายความว่าการไฟฟ้าคิดจำนวนหน่วยที่ใช้ไฟ
เกินไป๑๔๐ยูนิตหรือว่า๑๔๐หน่วย

หลังจากนั้นคลิปนี้โพสต์นี้ถูกแชร์ต่อเยอะเลยค่ะ

เอ้าตายแล้วบ้านฉันเป็นหรือเปล่า
ปีนขึ้นไปดูเลยค่ะคาใจ
ก็ต้องปีนขึ้นไปดูปรากฏว่าเอาไม่ตรงปกอีกแล้ว
ค่าไฟระบุหน่วยที่ใช้อีกหน่วยหนึ่ง
ส่วนหม้อแปลงก็ระบุอีกหน่วยหนึ่งนะคะ
หลังจากที่แอคเคาน์นี้นะคะ
ทวิตเตอร์รายนี้มีการโพสต์แบบนี้มาเลยค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงบอกว่า
ต้องขออภัยในความไม่สะดวก
พร้อมกับขอข้อมูลจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้นะคะ

แล้วถ้าได้ความว่ายังไงคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราตามให้ต่อเพราะถือว่าเป็นเรื่องเดือดร้อนของประชาชน
แล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกบ้านทุกคนใช้ไฟฟ้าทั้งสิ้น
ทีนี้มาดูในเพจนี้ค่ะคุณผู้ชม
โถชีวิตพนักงานไฟฟ้า
ก็มีการตั้งคำถามทำไมค่าไฟแพงค่าไฟแพง
ค่าไฟแพงเพราะวิธีการคิดคำนวณค่าไฟ
เขาคิดแบบอัตราก้าวหน้าอัตราก้าวหน้าแปลว่าอะไร
ยิ่งใช้ไฟเยอะยิ่งแพงคือคิดแบบขั้นบันไดอะค่ะ

บ้านไหนที่ใช้ไฟตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย
จ่ายค่าไฟ สามจุดสองสี่ บาทต่อหน่วย
แล้วส่วนต่างที่เกินไปจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย หน่วย

ยกตัวอย่างวิธีคิดเงินค่าไฟตามอัตราแบบก้าวหน้า
เช่นบ้านของคุณสุภาษาราใช้ไฟสองร้อยหน่วย
หน่วยแรกเนี่ยคุณเอา๑๕๐ไปคูณด้วยเนี่ย
ตัวเลขตัวบนสามจุดสองสี่แปดเอานั่นแหละไปคูณ
จะได้ตัวเลขมาจำนวนหนึ่งก็คือ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์
ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบ หน่วยคุณใช้ สองร้อย หน่วยถูกไหม ร้อยห้าใช่ค่ะ
หน่วยก็คิดอีกแบบหนึ่งที่เหลืออีกห้าสิบหน่วยก็คิดอีกแบบหนึ่ง
หน่วยจะต้องไปคูณด้วยบรรทัศน์ที่สองค่ะคุณผู้ชม
บาทต่อหน่วยจะได้เงินมา สองร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า บาท
แล้วเอาตัวเลขที่ทดไว้ในใจตัวแรกบวกด้วยตัวที่สอง
เสร็จแล้วคุณสุภาษาราต้องจ่ายเงินค่าไฟ หกร้อยเก้าสิบแปดจุดสามห้า บาท
นี่คือวิธีการคิดค่าไฟยังไม่รวมแวดอีกนะ
อีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะค่าบริการต่างอีกหลักสิบบาทเนี่ย
นี่คือวิธีการคิดค่าไฟแบบอัตราก้าวหน้านะคะ

โอเคที่เงียบไปคือก็ยิ้มในใจแล้วก็บอกว่าอ๋อ เข้าใจละ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะช่วงนี้ดราม่าบวกกับเรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะ
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการลดค่าไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้เอาเรื่องของต้นเดือนก่อนละกันการไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เขาก็ประชุมกันไปแล้วนะทีหนึ่งนะคะมติออกมาเนี่ยลด สาม
อันนี้คือลดจากการคิดค่าไฟฟ้าออกมาแล้ว
แล้วก็รวมกับภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วอันนั้นแหละราคานั่นแหละลดลงสาม
ทุกครัวเรือนเป็นเวลาสามเดือนเมษายนถึงมิถุนายน
ทีนี้ค่ะหลังจากที่มันมีเรื่องราวต่างออกมา
ขอประชุมอีกทีดูอีกทีสิ
ว่าจะช่วยอะไรเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟฟ้า
กระทรวงพลังงานมีการประชุมหารือ
กับสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
หารือแบบเร่งด่วนเลยถึงมาตรการการลดค่าไฟฟ้า
ลดผลกระทบต่อประชาชน
เพราะว่าช่วงนี้โควิดมาเงินในกระเป๋าของแต่ละคนน้อยลง
การไปทำงานก็ไม่ได้ไปอยู่บ้านอาจจะใช้ไฟฟ้ามากขึ้น
ทุกอย่างมันเป็นปัญหาที่ถาโถมเข้ามา
การประชุมได้ข้อเสนอและสูตรคำนวณค่าไฟ
สำหรับช่วงเดือนมีนาคมไปจนถึงพฤษภาคมเป็นเวลาสามเดือน
แสดงว่าก่อนหน้านี้มาตรการที่ออกมาจากการไฟฟ้าก็คือเริ่มเมษายน
ทีนี้การประชุมของกระทรวงพลังงานคือถอยลงไปอีกนะ
ถอยคิดย้อนหลังให้เลยก็คือมีนาคม
ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้า แอมป์ใช้ฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยค่ะ
ส่วนครัวเรือนที่อยู่อาศัยใช้ไฟเกินห้าแอมป์
จะได้ส่วนลดแบ่งเป็นสามกรณีดังนี้
กรณีแรกฟังช้านะคะ
สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้ารวมไม่เกินแปดร้อยหน่วย
ส่วนต่างเนี่ยเมื่อมันมาเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์
รัฐบาลจะยกให้ฟรีสามเดือนตั้งแต่มีนาคมจนถึงพฤษภาคม
ยกตัวอย่างค่ะมีนาคมใช้ไฟฟ้าไปเจ็ดร้อยหน่วย
ลบออกไปสี่ร้อยหน่วยที่ใช้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ส่วนต่างสามร้อยหน่วยคือยกให้ฟรีเลย
แม้ว่าคุณจะใช้มากขึ้นแต่เรากลับไปคิดอันเดิมไง
สิ่งที่คุณเคยใช้เดือนกุมภาพันธ์เราคิดอันนั้น
ส่วนต่างที่เหลือเอายกให้ฟรีไปเลย
ส่วนกรณีที่สองครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าเกินแปดร้อยหน่วยต่อเดือน
จะได้ส่วนลดจากส่วนต่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์
เช่น เดือนมีนาคมใช้ไฟฟ้าไปแล้ว เก้าร้อย หน่วย
ลบด้วย ห้าร้อย หน่วย ห้าร้อย หน่วยมาจากไหนคะ
มาจากการใช้ของคุณผู้ชมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ส่วนต่างมันลบออกมาเก้าร้อยลบห้าร้อย
ส่วนต่างคือ สี่ร้อย สี่ร้อย นั่นแหละ ได้ส่วนลด
กรณีที่สามที่จะลดค่ะครัวเรือนที่ใช้เกิน สามพัน ยูนิต
อาจจะเป็นกลุ่มบ้านที่หลังใหญ่หน่อยใช้แอร์เยอะเนี่ยนะคะ
กลุ่มนี้ใช้เกินสามร้อยยูนิตต่อเดือน
จะได้ส่วนลดจากส่วนต่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์
ตัวอย่างค่ะ ช่วงมีนาคมคุณใช้ไฟฟ้าไป สามพันสองร้อย หน่วย
กุมภาพันธ์ใช้ไป หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ส่วนต่างมันเกิดขึ้น สองพัน หน่วย
หน่วยนี่แหละคิดออกมาเป็นกี่บาทก็ตามได้ส่วนลดไป
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ
จริงค่าไฟนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่าไฟทั้งหมดก็จะอยู่ในมาตรฐานเดิมที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ
ยกเว้นว่าจำนวนหน่วยที่เพิ่มขึ้นกับการใช้ไฟนั้นเกิดจาก ปัญหา
เช่นมิเตอร์มีปัญหาอะไรต่างนั้นเนี่ย
ผู้ที่รู้สึกว่าได้รับผลกระทบจากปริมาณค่าไฟที่สูงขึ้น
แล้วไม่มั่นใจว่ามิเตอร์ไฟนั้นถูกต้องหรือไม่
ก็คงต้องร้องขอให้การไฟฟ้านครหลวงหรือภูมิภาคเข้าไปตรวจสอบมิเตอร์
แต่ในมาตรฐานการคิดค่าไฟนั้นไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เป็นมาตรฐานเดิมทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนดราม่าที่ออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์บินค่าไฟต่างว่ามันเพิ่มขึ้น
เอาคุณโรสลินตอบไปแล้วว่าวิธีการคิดเขาเป็นอย่างไร
แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะวิธีการคิดมันจะเป็นอย่างไร
มันออกไปแล้วมันเยอะไปแล้วก็ยังได้ส่วนลด

ก็คือช่วงที่มันออกมาบินเนี่ยนะมีนาคมถึงเมษายน
เขาจะคืนให้ค่ะด้วยการหักค่าไฟฟ้าของงวดเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป

มาตรการดังกล่าวจะช่วยประชาชนได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านคนนะคะ
ซึ่งประชาชนสามารถติดตามรายละเอียดการคืนได้อีกครั้ง
ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวยังไม่มีผลทันที
ต้องรอมติคอรมอที่จะมีการประชุมวันนี้ก่อน
เล่าให้ฟังทั้งหมดเป็นการคิดแบบคร่าวก่อนและมีความเป็นไปได้ค่ะ
เดี๋ยวรอนะคะวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี